มาดูเหตุการณ์นี้อ่าวบ้านดอนที่สุราธานีเดือดเลยนะครับ
เพราะว่ามีผู้ชายคนหนึ่งขี่เจ็ดสกี

หาว่าชาวบ้านบุกรุกพื้นที่หอยของเขานะครับ

ผมมันไปซื้อจากแค่ผู้ว่าสั่งหมดตึ้นไปตัก ซึ่งพอตึ้นมาข้าวโอ้ผมหมด หินใจเห็นมั่งอะ คอยออก ออกไม่ออกอะ ครับผู้ชายคนหนึ่งขี่เนี่ยเจ็ตสกีเนี่ย
ไปไล่ชาวบ้านแล้วก็ยิงปืนขึ้นฟ้าด้วยนะฮะ
ผู้ชายคนนี้คือนายสันตินวลเสนอายุยี่สิบเก้าปีนะครับ
เหตุการณ์มันเกิดขึ้นบริเวณชายฝั่งทะเล
อ่าวบ้านดอนอำเภอพุนพินจังหวัดสุราชธานี
ทำให้ชาวประมงที่กำลังเก็บลูกหอย
ขับเรือหนีเอาชีวิตรอดกันคนละทิศละทางเลยครับ
หลังเกิดเหตุนายสันติก็รอมอบตัวกับตำรวจที่ขนำกลางทะเล
พร้อมกับปืนที่เขาเอาออกมายิงนะครับ
ส่วนถามว่าคลิปนี้มันถูกเผยแพร่ออกมาได้อย่างไร
เขาเป็นคนไลฟ์เองเขาไลฟ์เอง
บอกว่าอยากให้เรื่องนี้ถึงผู้ว่าราชการจังหวัดด้วย
เพราะมันมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของที่ดินทางทะเลในการหากิน
คือตัวคุณสันติเขาบอกเขาซื้อพื้นที่ตรงนั้น
แล้วก็ซื้อลูกหอยจากชาวบ้านนี่แหละ
เอามาเลี้ยงไว้ลงทุนไปตั้งสองล้านกว่าบาท
แต่ปรากฏพอซื้อมาเลี้ยงในสถานที่ของเขาแล้ว

จะมาดักหอยจะมาตกหอย
จะมาเก็บลูกหอยจากฟาร์มของเขาได้ยังไง
เขาก็เลยบอกชาวบ้านบุกรุกพื้นที่นะครับ
ขณะที่ผู้ประกอบการเลี้ยงหอยแครงในพื้นที่ประมาณสักร้อยคน
ก็บุกไปที่สารากลางจังหวัดสุราธานีนะครับ

เพราะนายสันติเขาบอกเขาจะสู้คดีให้ถึงที่สุด
และอยากให้เรื่องนี้ไปถึงผู้ว่า
โดยทางด้านของกลุ่มผู้สนับสนุนนายสันตินะฮะ
ส่วนใหญ่ก็เป็นผู้ประกอบการเลี้ยงหอยแคลง

คือชาวบ้านซึ่งเป็นชาวประมงพื้นบ้าน
ลุกล้ำพื้นที่ในการลงทุนเลี้ยงหอยของผู้ประกอบการเขา
ทำให้ผู้ประกอบการที่ลงทุนไปเขาก็เดือดร้อนเหมือนกัน
อยากให้ผู้ว่าลงมาแก้ไขปัญหาตรงนี้

ชาวประมงพื้นบ้านจะอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขได้อย่างไรเนี่ย
ต้องให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าไปดูแลพื้นที่

เป็นการขีดเส้นแบ่งเขตการครอบครอง

ใช่ครับ ก็เป็นปัญหาที่ยืดเยื้อกันมานานด้วยนะคะ